คุณผู้ชมตื่นแล้วส่งไลน์มาบอกกันหน่อยนะฮะ
อยากเห็นไลน์ข้อความหน้าจอที่คุณผู้ชมส่งมาจะได้สดชื่น
เดี๋ยวเราค่อยทยอยอ่านกันนะครับ

ช่วงนี้เช้าสดใสพาคุณผู้ชมไปที่ จังหวัดสุโขทัย นะคะ ครับอ่าฮะ
พาไปดูรุ่นจิ๋ว รุ่นจิ๋วคือใคร?
นักเรียนรุ่นจิ๋วนะคะเป็นนักเรียนชั้นปสามแล้วค่ะ
แต่ว่าความสูงไม่ถึงหนึ่งร้อยเมตรแม้ว่าเขาจะตัวจิ๋ว
แต่ว่าเป็นที่รักของเพื่อนแล้วก็คุณครูนะคะ

ใจคำพูดตัวเองนะนี่ก็คือเด็กชายธันวามหาน้ำวัน

อยู่ปสามโรงเรียนอนุบาลศรีสัชนาลัยบ้านหาดสูง
ตำบลหาดเซี่ยวจังหวัดสุโขทัยค่ะ
สูง แปดสิบสอง เซนติเมตร
แล้วก็ตอนนี้นะคะกำลังเขียนคำว่า อากาศ ยาน อากาศ ยาน

เขาก็วิ่งเล่นกับเพื่อนอย่างสนุกสนานด้วยนะคะ

คุณปรีชาบุญรักอายุสามสิบสี่ปี
ครูประจำชั้นเล่าว่าน้องมีนเป็นเด็กเรียบร้อย
ร่าเริงตั้งใจเรียนขยันแล้วก็มีน้ำใจ

แม้ว่าจะมีร่างกายที่เล็กกว่าคนอื่น
น้ำหนักตัวนี่สิบสี่กิโลกรัมเท่านั้นนะคะ
แต่ถือว่าไม่เป็นอุปสรรคในการเรียนที่สำคัญ

โดยเฉพาะวิชาภาษาไทยเมื่อสักครู่นี้นะคะ

เด็กหญิงพินมุกชุบเลี้ยงอายุเก้าขวบเพื่อนร่วมชั้น
บอกว่าน้องมีนเพื่อนในห้องนี่รักมากเลยนะคะ
ไม่มีใครแกล้งหรือว่าพูดจาให้เสียใจ
อะไรที่น้องมีนทำไม่ได้เพื่อนจะคอยช่วยเหลือตลอดเลยค่ะ
ส่วนตัวน้องมีนบอกว่าไม่รู้สึกมีปมด้อยนะคะ
เพราะว่าสามารถทำกิจกรรมต่างได้เหมือนคนอื่น
พร้อมทั้งบอกตามภาษาเด็กด้วยว่าโตขึ้นอยากเป็นพ่อค้าขายปลา
เพราะว่าปลามีประโยชน์อยากให้ทานปลากันมาก
ซึ่งทุกคนได้ยินคำตอบของน้องมีน
ก็ยิ้มแล้วก็ชอบใจรู้สึกว่าเป็นคำตอบที่แปลกดีเหมือนกัน
เพราะว่าปกติแล้วเด็กจะชอบบอกว่าเป็นทหาร
เป็นตำรวจเป็นครูแต่นี่ดูตอนยืนเทียบกับเพื่อน
เพื่อนสองคนข้างนี้น่าจะเป็นเพื่อนตัวโตที่สุดในชั้น
ส่วนน้องมีน่าเป็นน้องตัวเล็กที่สุดนะฮะ

แต่เก่งตั้งใจเรียนจริงนะครับ